ทีนี้มาดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะแม้แสบจริงนะคนร้าย
สมัยนี้นะมีการลงทุนด้วยนะคะแก๊งคนร้ายค่ะคุณผู้ชม
แล้วไปตระเวนตัดสายเคเบิ้ล

พยายามที่จะไปสอบถามเฮ้ยมาตัดทำไมตัดสายเคเบิ้ลทำไม
แล้วถ้าเกิดตัดจริงเนี่ยตัวเขาหมายถึงว่าเจ้าหน้าที่ตัวจริงเขาต้องรู้
คนร้ายแก๊งคนร้าย

ขับรถกระบะคันนี้แหละเพนนีถูกต้องก๊อฟ
แล้วคิดดูสิเอาไปขายจะได้เท่าไหร่นะสุดท้ายไม่รอดค่ะ
กรรมติดจรวดจริงตามทันถูกจับกุมได้ยกแก๊งเลยนะคะ

มีขายมีวางขายเต็มเลย
กะจะถอนทุนคืนไงไหนก็ซื้อเสื้อไปสกรีนมาแล้วลงทุนไปแล้วนี่
สุดท้ายห้าคนค่ะถูกตำรวจจับนะคะ
หัวหน้าแก๊งนำโดยนายเอกสิทธิ์นาสิงห์ทองนะคะ

สมาชิกในแก๊งเนี่ยประกอบด้วยนางถนอมนาศรีทองนะคะ

ทั้งสามคนเป็นชาวจังหวัดกาลสินอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันคนบ้านเดียวกัน
คือนายอ่องวินโอและนายซอลาเอนะคะ
จากการสอบปากคำหัวหน้าแก๊งนายเอกสิทธิ์บอกว่า
ก่อนหน้านี้รับจ้างรื้อและติดตั้งสายเคเบิลสายโทรศัพท์และสายอินเตอร์เน็ต
ให้กับผู้รับเหมารายหนึ่งที่จังหวัดอุบลราชธานี
ระยะหลังไม่ค่อยมีงานก็เลยหัวใสค่ะ
คิดว่าควรที่จะไปตัดขโมยสายเคเบิ้ลไปขายเพื่อสร้างรายได้
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำต่อหลังจากนั้นคือ
พอคิดแล้วลงมือทำค่ะ
วันที่แล้วไปซื้อเสื้อยืดแขนยาวสีน้ำเงินไป
แล้วให้คนงานสวมใส่บอกเดี๋ยวจะพาไปทำงาน
จากนั้นก็พาขับรถกระบะตระเวนไปเรื่อย
บริเวณหน้าสำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอสุวรรณภูมิ
ริมถนนสายร้อยเอ็ดสุรินก็เลยพาคนงานที่
จ้างมาทำงานวันละสามร้อยบาทเนี่ยนะคะ
ลงไปตัดตัดเยอะนะตัดจนเสร็จ

เยอะมากเลยเต็มรถกระบะเลยค่ะ

เจ้าหน้าที่แจ้งตำรวจจับกลุ่มได้ทันควันค่ะ

ไหนคะคนที่สวมเสื้อสีดำนี่ท่านนี้ค่ะ ครับ
ตัวเขารับผิดชอบงานในพื้นที่นี้อยู่แล้ว
บังเอิญขับรถออกจากร้อยเอ็ดจะไปทำงานที่สุรินทร์
ผ่านไปไปเกิดไปเห็น

ต้องแจ้งให้คุณทรงศักดิ์ทราบก่อน

จุดใต้ตำตอนะ ใช่ขับรถเข้าไปดูเลยค่ะ
จังหวะที่คนร้ายขนสายเคเบิลขึ้นรถเสร็จพอดี
ก็เลยร้องถามแต่ปรากฏว่ากลุ่มคนร้ายไม่ตอบ

จนกระทั่งตำรวจเนี่ยติดตามสกัดจับได้ในที่สุดนะฮะ

มีความยาวรวมกันสักประมาณสองร้อยเมตรค่ะ

หลังจากที่สอบปากคำทั้งห้าคนแล้ว
ก็ต้องนำตัวส่งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
หลังเสื้อเขาเขียนว่ามาน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์

ไม่รู้หรอกเราเอาจริงเราเป็นชาวบ้าน

ตัวจริงเขายังไม่ใส่เสื้อมีโลโก้เลยนะเมื่อกี้